คุณผู้ชมคะดังนั้นเราเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย
มาดูอะไรที่มันเรียกรอยยิ้มได้บ้าง
ปกติเนี่ยเวลาที่เขาเปิดงาน
เราก็จะคุ้นกับบรรยากาศพรมแดง

บรรยากาศไม่ได้เป็นแบบที่ดิฉันบอกเลย
แต่จะเป็นแบบไหนไปดูพร้อมกันค่ะ

มาริโอนะเหมือนเกมที่เราเล่นกันนะฮะ
แต่ว่าลักษณะการส่งไม้ต่อเหมือนวิ่งผลัดอะ

เอาเป็นว่าคนเริ่มเนี่ยคือนายกเล็ก
แล้วเนี่ยค่ะวิ่งผลัดส่งไม้ต่อ
นี่ดูสิแล้วก็มาบอกกับหน้ากล้องนี้คือ
การเปิดถนนเอาการเปิดถนน
ซึ่งเฟซบุ๊คทางเทศบาลตำบลห้วยแถลงเนี่ยนะคะ

ถนนตรงนี้คือถนนสายเพชรเจริญซอยหกค่ะ
ซึ่งมันต่อจากทางทิศตะวันตกจรดถนนเพชรเจริญซอย สิบสี่

นายกเล็กค่ะก็คือนางสาวธนวัลเกตเมธีการุณเนี่ย
เป็นนายกเทศบาลตำบลห้วยแถลงเนี่ย
ก็เปิดเปิดถนนโดยการอะไร
มีการส่งไม้ต่อให้กับลูกจ้างที่ร่วมกันก่อสร้างถนน
ส่งไม้ต่อให้กับข้าราชการแบบนี้
แล้วก็มีเพลงแบบของมาริโอเนี่ยประกอบ
หลายคนดูแล้วก็บอกว่าเออน่ารักดีไอเดียสร้างสรรค์
ซึ่งทางเทศบาลเองบอกเลยนะว่าจุดประสงค์ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย
อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าบุคลากรทุกตำแหน่งสำคัญหมดเลยคุณ

มันจะช่วยให้โครงการต่างสำเร็จลุล่วงได้
ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนแบบนี้ค่ะ
แล้วประชาชนก็ขอบคุณฮะเขาเหมือนว่าเป็นการส่งไม้ต่อให้คุณนะ

ส่งไม้ต่อจากหน่วยงานรัฐจากหน่วยงานราชการจากเจ้าหน้าที่
จนกระทั่งไปส่งไม้ต่อให้ประชาชนได้ใช้ถนนเส้นนี้